โอ้โหพี่บอลนครระเบิดนี่อะไรคะเนี่ย

มะขามผสมน้ำผึ้งนะฮะ

นี่ ของน้าเบิร์ดล่ะคะ
ของพี่นี่บ้านมะขามครับเป็นมะขามแซ่บ
อ่ามะขามแซ่บอันนี้หนึ่งร้อยหกสิบกรัมครับผม
ราคาไม่แพงครับอ่าของผมถูกกว่าฮะสมมุติ

นี่เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบจากมะขามนะคะ
เป็นคำถามข้อที่สองของคุณกิฟต์และคุณกุ๊กไก่
เป็นคำถามที่มีมูลค่า สี่พัน บาท
มะขามทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันล่ะค่ะ

เลยอะ มาก อะฝั่งใด แล้วถ้าเป็นนี้เราก็ลองแกะกินได้ใช่ไหมมันกัน

ส่วนอันนู้นมะขามแซ่บยี่ห้อบ้านมะขามแกะได้
มือเนาะมือใครมือมันเนาะ อืมอร่อย อะไร ได้

ลองลองคุยคุยกันก่อนว่าเธอคิดว่าอะไรถูกสุด

หนูว่าอันนั้นมันถูกสุดเพราะว่า
อันนี้มันมันน่าจะแพงเพราะว่าคนเขากินกันบ่อยแล้วก็กินกันเยอะ

แต่หนูก็ไม่คิดว่ามันจะแพง

คุณผู้ชมทางบ้านดูอยู่ไม่รู้ว่ารู้ราคาไหมนะคะ
แต่ว่าสาวเขาเลือกจะตอบแล้วค่ะว่าสบู่อิงออนเนี่ย

สบู่สมุนไพรมะขามอิงออน
ที่คุณกิฟต์และคุณกุ๊กไก่เลือก
ราคาอยู่ที่ ยี่สิบ

น้ำมะขามพรีโกสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ที่คุณกิฟต์และคุณกุ๊กไก่ไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่
ยี่สิบเจ็ด เกือบ แล้ว เกือบไปแล้ว

มะขามแซ่บยี่ห้อบ้านมะขาม

ถึงจะได้ยืนหยัดกันอยู่ตรงนี้แบบสวยๆนะจ๊ะ

และราคามะขามแซ่บยี่ห้อบ้านมะขาม
อยู่ที่ อยู่ที่ สี่สิบสอง เก่งมากคุณกิฟต์ช่วยเพื่อนให้รอดพ้นมาได้
ยใช้แล้วคุณตอบถูกค่ะสบู่อิงออนเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ
ผ่านข้อที่สองมาได้ค่ะตอนนี้รับแล้วค่ะ
ค่ะข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
และของที่จะมาให้เลือก มาจ้ะ
นี่คือต้นไม้ประดิษฐ์ตกแต่งบ้าน
ส่วนอันที่สามค่ะเป็นต้นทองหลางประดิษฐ์ถามเลยค่ะ
ต้นไม้ประดิษฐ์ทั้งสามแบบนี้เป็นคำถามข้อที่สามของคุณ

ชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดกันคะคุณกิฟต์คุณกุ๊กไก่

ต้นทองหลางมันดูแบบ มันดูแบบ คลาสสิกมาก ธรรมดานะ
คิดว่าเนี้ยดอกมันเยอะใช่ไหมแล้ว ก้านมันก็แบบดูสูงสูงอะไรเงี้ย

และคุณกุ๊กไก่คุณคิดก็ใช้ตัวช่วยแรกค่ะ
เขาจะให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้
และข้อที่หนึ่งคือข้อที่แพงค่ะ

และราคาอยู่ที่

คุณจะตอบว่าต้นทองหลางประดิษฐ์เป็น
ไม้ประดิษฐ์ที่ราคาถูกที่สุด

ในกระถางทรงกลม

ราคาอยู่ที่

ต้นทองหลางประดิษฐ์ที่คุณเลือก
เสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวช่วย
กับภาพลวงตาทั้งสามแบบ

ต้องถูกกว่าแปดสิบเก้าบาท

ราคาอยู่ที่

ผ่านข้อที่สามมาแบบนี้

มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
กับตัวช่วยที่เหลืออยู่หนึ่งตัวช่วย

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ช่วงนี้เสื้อผ้าจะขายดีกว่าอย่างอื่น

ไม่รู้เหรอ คนยุคใหม่เนี่ยเขาจะดูกันที่การแต่งตัว ไม่รู้
เห็นไหมขนาดขายของยังต้องแต่งตัวดีเลย
พี่ก็แต่งตัวดีแล้วทำไมตำรวจเรียกทุกด่านอะ